เอามาดูต่อกันที่เรื่องเสียบไม่เสียบกันบ้างดีกว่านะคะ
จะบอกว่าเป็นดาราตัวแม่เจ้าบทบาททั้งคู่เลย
เขามีกระแสข่าวมาว่าคุณนุ่นวรนุษย์ค่ะ

แล้วก็จะกลับมาเสียบบทบาทสำคัญ

ส่วนเรื่องที่หลายคนเป็นห่วงน้องนัดดาค่ะ

ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปฟังแม่กบชี้แจง
ประเด็นเลยนะคะตกลงใครเสียบแทนใคร

ค่ะแต่น้องนาดาล่าสุดก็แข็งแรงแล้วนะ
แต่ต้องระวังคุณผู้ชมไปฟังค่ะ

ใจเสียว่าแบบโหเสียดายเพราะว่า
อุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่ถ้าตกลงมาจะถูกตัดคะแนนเยอะที่สุด
แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่ามันดีสำหรับเขาก็คือ
การที่เขาได้รู้จักแบบล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อ

อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
แล้วเราก็หันไปมองข้างหน้า
ช่องเจ็ดมีการพูดคุยกับผู้ใหญ่ทางดาราวีดีโอว่า
อยู่ในช่วงที่กำลังหาเรื่องให้อยู่
รายชื่อเรื่องที่ออกมายังไม่มีชื่อกบ ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ แต่ว่าเจ้าบทบาททั้งคุณกบและคุณนุ่น